เพราะว่าให้เลขาไปปล่อยเช่า
วันนี้นะครับผู้เสียหายกับทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับไปแจ้งความแล้ว
ไปกับคุณพิษพงศ์กิจพิทักษ์หรือว่าคุณ
พิชนี่แหละนะฮะ ไปที่สอนอวังทองหลางนะคุณผู้ชมครับ

ปรากฏว่าเอ้าทำไมมันกระเป๋าหายไปหายไปหายไป
คุณพิชบอกว่าตอนนี้มั่นใจแล้ว
ว่าเลขาเนี่ยน่าจะมีส่วนรู้เห็นนะครับ
เพราะว่ามีร้านค้าที่รับซื้อกระเป๋าไปเนี่ย

คนที่เอากระเป๋าไปขายก็คือเลขานั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับ
ยังแค่สงสัยว่าแบบมันจะเป็นเขาหรือเปล่า
หรือมันจะเป็นตามที่เขาบอกจริงแล้วเขาก็โดนโกงมา
แล้วเขารับผิดชอบไม่ไหวแล้วเขาก็หนีอะไรอย่างนี้ครับ
แต่อันนี้แบบว่าค่อนข้างชัดเจนแล้ว
เพราะว่ามีร้านค้าที่แบบรู้จักกับเราอะไรอย่างนี้
มาให้ข้อมูลว่าคนที่ไปขายก็คือคนนั้นเอง

คนที่เอากระเป๋าไปขายมีความผิดฐานช่อโกงนะครับ
คนรับซื้อก็จะโดนด้วยนะครับรับซื้อของโจรนะฮะ
ตอนนี้ทนายเกิดผลบอกว่ากำลังหาข้อมูลอยู่
หาเบาะแสอยู่ว่าเกี่ยวข้องกับใครกี่คนบ้างครับ